เป็นปัญหาขัดแย้งกันนานข้ามปีนะครับ
ปัญหาภายในคณะกรรมธิการป้องกันและปราบราม
การทุจริตและประพฤติมิชอบของสภาผู้แทนรัศดร
ระหว่างพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ประธานคณะกรรมธิการกับสองสสพลังประชารัฐ
นางสาวปรินาไกรคุบและนายสุระเจนจาคะ
วันนี้ถึงขั้นด่าทอกันกลางที่ประชุมนะครับ
เจาะประเด็นจากรายงานครับ ท่านเป็นลูกผู้ชายท่านไปบอกผู้หญิงว่าเสือกได้ยังไงสุภาพบุรุษนาแกตรง ไหน คุณจะมาสร้างน้องเก็บก่อนเลิกเดี๋ยวเราไป แถลงข้างล่างไปแถลง ข้างล่างนะ นะ เดี๋ยว ไปเจอข้างล่างอ้าว ให้มัน พูดไปเดี๋ยวตอนนี้ปิดประชุมแล้วพูดไปจะได้ฟ้องหมิ่นได้ เป็น ผู้ชาย ยังไงมันมามาว่าผู้หญิงเป็นเสือกอะ ใช้ใช้วาจายังไง ไม่สมควรที่ จะเป็น สุภาพ บุรุษ นาแก แล้ว
กลายเป็นเรื่องเช้าอีกครั้งในที่ประชุมคณะกรรมาธิการป้องกัน
และปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาพผู้แทนราษฎร
เมื่อนายศิระเจนจาคะโต้กันดุเดือดกับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ลั่นห้องประชุมหลังเข้าไปต่อว่าที่ใช้คำไม่สุภาพ
กับนางสาวปารีนาไกรคุปก่อนที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์จะสวนกลับอย่างไม่ลดละเช่นกัน
มูลเหตุเริ่มจากที่นางสาวปรินายกมือทักท้วงให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
นำเรื่องที่ประชาชนเข้ามาร้องเรียนให้ตรวจสอบการทำหน้าที่ในฐานะประธานกรรมาธิการปปช.
รวมถึงให้นำคดีความในอดีตของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ขึ้นมาพิจารณา
ซึ่งนายศิระมองว่าเป็นการไม่ให้เกียรติสุภาพสตรี

ซึ่งหากมีการฟ้องร้องเกิดขึ้นก็ไม่กังวล
เพราะทุกคนมีสิทธิ์ตามกฎหมาย
ขณะที่การประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้

นายสายันยุติธรรมสสนครศรีธรรมราช พรรคพลังประชารัฐ
ขอให้หารือถึงปัญหาการท่องเที่ยวบนเกาะสมุย
หลังพบช่วงเทศกาลที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
แต่ท่าเรือมีบริการเพียงสองแห่ง
ทำให้การจราจรติดขัดอย่างหนัก

เพื่อเป็นเกียรติกับนายกรัฐมนตรีคนใหม่
โดยตั้งชื่อสะพานจันโอชา
ส่วนข่าวลือที่ว่านายกรัฐมนตรีเตรียมยุบสภา
เพื่อหนีการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลนั้น
ล่าสุดพลเอกประยุทธ์ยืนยันชัดเจนไม่ยุบ
พร้อมย้อนถามถึงต้นต่อคนที่ปล่อยข่าว
ส่วนปัญหารอยล้าวภายในพักประชาธิปัตย
ทำให้หลายคนทยอยยื่นใบลาออก
ล่าสุดเป็นคิวของนายอัธวิทย์สุวรรณภักดี
อดีตสสกรุงเทพมหานคร
ที่ประกาศจะไปตั้งพักการเมืองใหม่
ร่วมกับนายกรจาติกะวนิษฐ์ที่ลาออกไปก่อนหน้านี้
แต่ยังไม่ตกผลึกเรื่องของชื่อพัก

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน